ข่าวใส่ไข่สด

ติดดีๆเออ ถือไว้เลยโอ้โหแหวนแหวนแหวน คุณคุณคุณติดให้มันดีๆเพราะว่า ว่า
เอ้าเธออวยพรวันเกิดเมียเธอก่อน

ให้ผัวอยู่ในโอวาสผัวไม่เรื่องเยอะผัวไม่เรื่องมากผัวไม่ทำให้ปวดหัว
พูดถึงทุเรียนเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเขาบอกมาแล้วสรุปว่าทุเรียนลูกที่แพงที่สุดเนี่ยลูกละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
ซึ่งทำการจำหน่ายไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ
แต่วันนี้ที่อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี
ขอให้พูดคำว่ากรวยให้มันชัดกว่านี้หน่อยนะครับ
จิตใจหล่อน วันเกิดเมียน่ะจิตใจให้มันสูง กลวย พูดจาบังกลวยให้มันดี เอาทุเรียนก่อนทุเรียน

ซึ่งเป็นสวนของร้อยตรีสุจิตเนี่ยนะฮะ
บริเวณหมู่สี่ตำบลบางสีทองเนี่ย
ปลูกทุเรียนไว้หลากหลายสายพันธุ์
ซึ่งที่นนทบุรีนี่น่าจะเหลือสวนอยู่แค่นี้แหละพี่
มากนะ แพงมากนะเมืองนนท์ มีแต่ คือวันนี้ปกติจะต้องคิดเป็นกิโลใช่ไหม
ปีนี้เป็นปีแรกที่ไม่ได้ขายเป็นกิโล
แล้วขายเป็นอะไรแต่ต้องขายเป็นลูกต้องดูว่าตามขนาดใหญ่ตามขนาดไม่มีคำว่าเหมาด้วย
ดูตามลูกบายลูกดูเลยว่าแต่ละลูกเนี่ยใหญ่สวยแค่ไหน

ราคาเนี่ยราคาตอนนี้สูงสุดนะฮะลูกละ สามหมื่น
ถึงสี่หมื่นบาท แพงมากจริง
แบบถูกเลยไหมถูกที่สุดของส่วนนี้
อยู่ที่ ห้าพันถึงเจ็ดพัน บาท

ซึ่งทุเรียนในแต่ละสวนของจังหวัดนทบุรี
พี่พี่คิดว่ามีเงินแล้วจะซื้อได้ใช่ไหม

จองทั้งหมดแล้วไม่ได้ตัดไปวางขายตามท้องตลาด
หอมมันนะฮะทำให้นายวัชระเดชเกียรติชานนท์เนี่ยในอำเภอบางกรวยเนี่ย

เหมือนตอนนี้หลงลับแลกับลินลับแล
ส่งมาให้เรากินเนาะ ปีนี้เขาโทรมาบอกว่าไงรู้ป่ะคุณมดดำครับจะขายผมยังไม่มีขาย
คุณเลยครับ มีคน ไปเหมาหมดคนคนไทยพี่ส่วนใหญ่เป็นข้าราชการอะไรเขาเขาซื้อ ใครไปเหมาที่สวน คนไทยไหม
เขาดีนะเขาซื้อเป็นข้าราชการเนี่ยเขาซื้อเขาซื้อทุเรียนใส่กล่องสวย
เหมือนเราไปญี่ปุ่นเราไปซื้อไอ้พวกแตงญี่ปุ่นอะไรส่งกลับมา
เขาบอกทุกวันนี้หลงลับแลหลินลับแลคุณไม่ต้องไปหวังมันไม่มีให้กินแล้ว

คนไทยซื้อคนไทยด้วยกันเองนะซื้อใส่กล่องสวยแล้วก็มอบให้กับผู้หลักผู้
มอบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่อย่างนั้นเลยเหรอ อืม

พ่อคุณได้ไหม ก็คุณเอามาให้มากิน จะกินใช่ไหม

เขาบอกว่ารสชาติเนี่ยหอมหวานมันอร่อย
สมราคาจริงนี่แต่ที่เขากินไปเนี่ย

เขาบอกว่าไม่เสียชื่อทุเรียนจังหวัดนนทบุรี

ลีน่าจังเขาไลฟ์ว่ายังไงนะเธอ

ไปถึงอะไรนะจันทบุรีจะไปกินทุเรียนบุฟเฟ่
ที่ระยอง เอาระยอง

วันนี้เราก็อ่านข่าวอยู่อันนี้พูดต่อแบบพูดตรงไปตรงมา

ชาวพื้นที่ในจังหวัดมันไม่ได้เหลือทุเรียน

แค่รถกระบะที่จะส่งทุเรียนเข้าไปเหมาที่สวนใช่ไหม

ทำไมลีน่าจะแต่งตัวแน่นขนาดนั้นล่ะ
นางด่าใหญ่เหรอเธอ เออเออเออ นั่นนั่น เออเออเออ ด่าใหญ่ เออเข้ามาดูทำไม ดูวิวดู ชาติ มีเสียง อ่าไหนขอเสียงหน่อย

เสียงไม่ได้ อย่าพาย เนี่ยเขามีตูดเขามีตูด คนเขาขับรถมาเนี่ย

ตั้งเท่าไหร่ หลอกลวงประชาชนไอ้ มึงไม่ประ
เสียงไม่ได้
มา ใช่ใช่ มา

กูไปดูอุทยานแห่งชาติฟรีที่ไหนก็มี อย่างอื่นมีหมดนะผลไม้ที่ผมพูดมามีหมดเลยเว้นทุเรียนอย่างเดียวเว้นทุเรียน จากซื้อจากคนอื่นมาให้เขากินแต่มึงจะไม่ประกาศมึงหลอกให้กูขับรถมาเนี่ยไปจับแปดชั่วโมงค่ารถตั้งน้ำมันรถตั้งเท่าไหร่ หลอกลวงประชาชนเดี๋ยวจะไปแจ้งตำรวจมาจับ เอา เฮ้ยไปแจ้งตำรวจมาจับ

นึกออกไหมแต่ลีน่าจังนางก็คนของขึ้น

นางก็ขึ้นนางก็ไล่ด่าใหญ่เลย

มีงานบุฟเฟ่ทุเรียนอะไรที่นึงไม่ใช่เหรอ?

ไปนั่นดิ ไม่ได้ไปด่าเขาขนาดนั้นทำไมล่ะ
ใครแล้วชื่อก๊อตก๊อตไม่ใช่ก๊อตคนนี้นะชื่อก๊อตอะไรอะน่ะ ก๊อตอะไรอะ
ไม่รู้ชื่อก๊อตชื่อเล่นชื่อก๊อตแต่ปรากฏว่าตอนนี้
ยอดมังคุดของเขาที่จะต้องหาให้จีน

นะครับเขาบอกคลิปนี้น่ากลัวมาก
เป็นเหมืองหยกอยู่ในเมียนมาร์เนี่ย
ล่มคนงานเนี่ยตั้งตัวไม่ทัน
นทับตายหลายคนเอาไปดูภาพก่อน
แต่ถล่มไปแล้ว จะสังเกตได้คุณผู้ชมก็จะมีคนเนี่ยนะฮะ
ไปยืนอยู่ตรงนั้นนะแล้วก็เนี่ย เนี่ยดูนะ เหมือนระเบิดเลยอะ
คือมีคนงานของเหมืองหยกเนี่ยนะครับ
ไปยืนอยู่นะฮะแล้วก็ปรากฏว่า
มันเป็นลักษณะเหมือนแบบดินถล่มเนี่ยนะ
แล้วมันก็กระจายตัวออกไปแล้วก็ทับคนเนี่ย

สื่อของประเทศเมียนมาร์ได้มีการเผยคลิปวิดีโอเหตุการณ์
เหมืองหยกถล่มในช่วงของเช้าวันนี้
โดยเป็นเหมืองหยกที่ตั้งอยู่ในรัฐคชิน

ที่จริงอะเหมืองเขาแบบว่าอาจจะเล่าให้จบฉันจะเล่าให้ฟัง คือเขาบอก
อย่างที่บอกในคลิปก็จะเห็นคนหลายคนที่ไปยืนอยู่นะ

ก็เห็นว่าดินกำลังสไลด์ลงมา
แต่ว่าหลายคนก็หนีไม่พ้น

จนกระทั่งคนเสียชีวิตหลายคน
เขาบอกว่าเหตุการณ์แบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรก

เนื่องจากนะครับเครื่องจักรที่ทำงาน

อ่าฮะลักษณะ แล้วไงแล้วไงเธอจะ
เมื่อก่อนเนี่ยคือผู้นำผู้นำประเทศคนเก่าอะ

สำหรับแบบว่าจากจากเมืองหลวงใหม่

ให้ขุดหามีทางออกอะไรอย่างนี้

เหมืองหยกเหมือง ทอง ยิ่งหยกตายตายตายตายตายตายตาย
ต้องหยุดขุดเพราะว่าเจอเหมืองหยกเจอหยกขนาดใหญ่
ซึ่งแบบว่าแล้วอยู่ดีเนี่ยมาโป๊ะแตกเพราะอะไรรู้ไหม
รายการข่าวเมืองไทยเนี่ยไปทำข่าว
แล้วก็เห็นพอดีเลยว่าเจอเหมืองหยกที่ตอนนี้
ถ้าสมมุติมาประเมินน่าจะเป็นเหมืองหยกที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วนะ
แต่ยังไม่ได้เปิดเผยซึ่งเร็วนี้อาจจะต้องเปิดเผย
ซึ่งเมืองนี้เขาเป็นเมืองหยกที่แบบว่า
เหมือนแบบว่าท่านผู้นำบอกให้ขุดอุโมงเนี่ย
เพื่อที่จะหนีออกนอกประเทศได้แบบว่าสี่ทางหรืออะไรอย่างนี้

พี่ข้างหนึ่งเจอหยกข้างหนึ่งเจอทองถึงหยุด

พี่หนูวิ่งหนีอะเพราะว่าบ้านเราเลี้ยงหมาบ้านมันเลี้ยงเสือโค้งเดินได้
วิ่งหนี ไว้เฝ้าทอง ไว้เฝ้าทอง

ก๊อตมนทน เออ นางนางต้องหานางต้อง ก๊อตมังคุดใช่ไหม

เหรอคะ เขาคือใครเธอ

วันนี้นางสุจินดาเชิดชัยหรือเจ๊เกียวนายกสมาคมผู้ประกอบการรถยนต์โดยสารขนส่งเปิดเผย
ภายหลังเข้าพบกับนายอาคมเติมพิทยาภัยสิทธิ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมบอกว่า
ตั้งแต่วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มาเนี่ยนะคะราคาน้ำมันดีเซลได้มีแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงราคาไปในทางที่
เกี่ยวนะเกี่ยวนะคุณเกี่ยวนะ

เดือนนี้แหละพบว่าราคาน้ำมันนั้นปรับตัวสูงขึ้นเท่ากับ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดเก้า บาทต่อลิตรซึ่ง
มันขึ้นมาถึง สิบจุดสิบ บาทต่อลิตรขึ้นมา สิบ บาทเลย
เมื่อเทียบกับวันที่หนึ่งกุมภาปีห้าเก้านะฮะ
ทำให้ผู้ประกอบการใครนะคุณ
ทำไมนางทาตาข้างบนอย่างนั้นน่ะ

เดี๋ยวขอดูหน้าเจ๊เกียวใกล้ๆหน่อยเนี่ย

ไม่ไม่ใช่แกไม่ใช่แกอดหลับอดนอนแล้วตาย
นางไม่ได้นางไม่ได้แต่งหน้าเธอ

ประกอบการนะแบกรับภาระต้นทุนไม่ไหว

นี่เป็นข้อมูลที่ตรวจสอบตั้งแต่ต้นปี หกสิบ ถึง หกสิบเอ็ด
ตอนนี้ก็น่าจะเลิกกิจการไปมากกว่านี้เพราะว่าราคาน้ำมันมันสูงต่อเนื่อง
เดินทางไงเจ๊เกียวก็เดินทางเข้าพบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะฮะ
ต้องการขอขึ้นราคาค่าโดยสารเป็นอีกสิบสตางค์ต่อกิโลเมตร
เพราะขณะนี้ราคาน้ำมันมันสูงเกินกว่าที่ผู้ประกอบการเขาจะแบกภาระไหว
ทั้งนี้ท่านรัฐมนตรียังไม่ได้ให้คำตอบเรื่องการปรับราคา
แล้วก็แนวทางผู้ที่ประกอบการว่าจะให้อยู่รอดหรือไง
ถ้าหากว่าให้คำตอบนะเจ๊เกียวบอกว่าจะปรับรถเที่ยววิ่ง
ก็สู้ราคาน้ำมันไม่ไหวเจ๊กล่าว
อย่าแว้งนะแว้งตบปากเลยนะ
ฉันไม่ใช่ม้าออนภานะ

พักก่อนนะเดี๋ยวช่วงหน้าเช็คดวง

ไหนรายการอังคารเช็คดวงหรืออะไร

มาเดี๋ยวกลับมา

มากัน ที่บอกว่าจะดูดวงเดี๋ยวค่อยดู เดี๋ยวค่อยดู

วัยรุ่นถล่มคู่อลิในโรงพยาบาลอีกแล้วนะ

เดี๋ยวไปดูไปดูคลิปมีไหมอ่านไปคลิปมา
เห็นน่ะไอเด็กพวกนี้มันจะตาย ไปไหนล่ะ
ปาดนี่เขาก็มา ออกไป ก็ได้มีการแชร์
นิสัยไม่ดีมักก่อเหตุวุ่นวายในพื้นที่
ขณะที่ผู้โพสต์นะครับได้มีข้อความระบุนะบอกว่า
วัยรุ่นเนี่ยกระทืบคู่อลิยับคาโรงพยาบาลชนบุรี

แต่ในเวลาต่อมาผู้ที่เกี่ยวข้องได้มีการเปิดเผยถึงเหตุการณ์ดังกล่าว
เหตุการณ์เกิดจากความเข้าใจผิด
คิดว่าผู้ชายคนนี้อายุเท่าไหร่รู้ไหม หกสิบ เท่าไหร่ เนี่ยเขาเขียนมาเนี่ยว่าหกสิบแต่ดูแล้ว
ไม่น่าจะใช่นะ ผมว่าไม่ น่าจะห้าสิบกว่า
ถึงหกสิบถึงไหม ถึงเหรอฮะ เนี่ยนะครับ โดนโดนวัยรุ่นลุมลุมกระทืบนะครับเพราะ ถึงหรอไม่น่าถึง เขาเช็คแล้วเหรอ ไวมาก ก็ไม่ใช่วัยรุ่นนะสิ
อะไรรู้ไหม เพราะว่าไอ้วัยรุ่นกลุ่มนี้คิดว่าผู้ชายคนนี้เนี่ย เพราะว่า
นะฮะไปแทงเพื่อนเขานะครับแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ ลุงคนนี้เขาพาวัยรุ่นที่ถูกแทงเนี่ยมา
ส่งโรงพยาบาล เพราะว่าเขาเนี่ยเห็นว่าคนที่ถูกแทงเขาก็เลยพามาส่งโรงพยาบาล เสร็จปุ๊บ แต่เร็ว
เนี่ยก็ได้มีการอธิบายไปตอนแรกแล้วแต่พอตำรวจกลับไปปุ๊บวัยรุ่นกลุ่มนี้เข้ามากระทืบลุงคนนี้เลย แล้วก็หนีไปก็นี่ไงคือ คือโมโหคิดว่า ลุงคนนี้เป็นคนกระทืบตอนนี้ก็ได้ เพื่อ โมโหโมโหแทน เพื่อน แล้ว ก็ผิด

กดดันนะฮะทางตำรวจนะครับที่เกี่ยวข้องเนี่ยให้ตามจับให้ได้ คิดดูดิเหตุการณ์มันเกิดอย่างนี้ได้ไง สังค
มันแบบโอ้โห คือคนที่เป็นเป็น
ชาชนดีพาคนเจ็บมาโรงพยาบาลสรุปตัวเองต้องเป็นคนเจ็บ
แล้วใครจะจ่ายค่ารักษาให้เขาอย่างเงี้ยก็ไม่รู้เหมือนกันนี่
เอาจริงนี่ขนาดอยู่ในโรงพยาบาลแล้วคนดูสิกว่าที่แกจะลุก
ขึ้นได้นานเหมือนกันนะ ถ้าเป็นวัยรุ่นใช่ โอ้โหโดนเตะที่หน้ากระทืบที่หัวอย่างเงี้ย ที่จริงตามกฎ ยู เอ็น คือโรงพยาบาลเป็นสถานที่ปลอด
ความรุนแรงแล้วก็อาวุธ ไม่แต่จริงๆแล้วรู้ไหมว่า เดี๋ยวนี้นะเขามีนะ ล่า วัดวัด

ค่าแล้วนะเดี๋ยวนี้ ใช่ ทุกวันนี้ไม่ใช่แต่อันนี้ ยังงงอยู่ว่าเออจุดสำคัญ

แล้วก็วุบ ไม่แต่กว่าที่คุณดู
กว่าที่มีคนมาประคองเขานานอยู่นะ

ดำวิ่งเข้าไปช่วยเลยไหม ไม่สิ ทำไม

แล้วก็ข่าวก็ยังไม่เห็นเป็นใคร

มันถึงสำคัญว่าเราจะต้องเช็คดวง
เข้าใจไหมว่าเราจะดวงเป็นยังไงในแต่ละวัน

เช็คดวงจากอาจารย์นะฮะพอพาทินี
ว่าใครดวงดีวันนี้ใครดวงตก
อย่ากังวลอาจารย์เขาจะมีเคล็ดลับการมูเตลู
ลับการเสริมดวงให้เราอุ่นใจด้วยนะ

มาเสร็จปุ๊บเนี่ยหนึ่งสองสามสี่มาแถว

อ่าก็จะมีคำว่าดูดวงก็กดดูดวงปุ๊บ

การงานโอกาสดีครั้งใหญ่กำลังจะเกิด

ให้ทำบุญถวายหลอดไฟสามหลอดช่วงนี้

การงานมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง

ความรักคนมีคู่มีแนวโน้มรักนี้จะเป็นรักนิรันดร์โอ๊ยจริงเหรอ

แต่โดยรวมยังมีเกณฑ์โอเคอยู่
โสดมีเกณฑ์พบรักครั้งใหม่
กับคนที่มีที่คู่ควรก็ว่างั้น

วันพุธการงานมีเกณฑ์ประสบความ

การงานมีเกมประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน

หลังจากเหน็ดเหนื่อยแล้วก็ทุ่มเทกับงานมานาน
โสดก็ต้องโสดต่อไปสักพัก

มีเกณฑ์ต้องรับผิดชอบงานเกินหน้าที่เออจริง
การงานมีเกณฑ์ต้องรับผิดชอบงานเกินหน้าที่
ควรบริจาคโรงศพเป็นการแก้เคล็ด
โสดมีโอกาสได้พบกับคนที่ถูกใจ

การงานสิ่งที่คุณพยายามจะทำมานาน
มันเริ่มฉายแววความสำเร็จ
เขาบอกให้คุณไปทำสังขทานเสริมดวงหน่อย
วันเสาร์การงานโดดเด่นมาก
โดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวมีโอกาสดีเข้ามาในชีวิต
โสดมีโอกาสได้พบรักครั้งใหม่
แต่จริงแล้วเขาจะมีรายละเอียดต่างนานาที่แล้วแต่วันอีกนะฮะ

แต่ที่คุณมดดำพูดเมื่อกี้คือดวงเฉพาะวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด เห็นไหมฮะ

วันพรุ่งนี้เสร็จปุ๊บนะฮะคุณตื่นเช้าขึ้นมาคุณก็ดูใหม่

ดูว่าเราเกิดวันอะไร ว่าเกิดวันอะไรอย่างนี้นะ
แต่มันมีข่าวอีกหลายอย่างเลยนะฮะนอกจากเช็คดวง

หมอรักมีไหมอ่า

ใส่สีอะไรวันนี้จะเป็นนี้ก็มี

นี่ไม่เกี่ยวคือเขาสามารถดูได้หมดเลยพวกนี้นะ ทีนี้พอเรื่องทะเลแล้วขอขอเตือนท่านผู้ชมเรื่องนี้หน่อย
วันนี้นะคะวันที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะคะกรมอุตุนิยมวิทยารายงานว่า
ช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้นะคะ
จันทร์ถึงศุกร์นี้เลยอะจะมีพายุอีกแล้ว นี่ไง
ประกอบกับลมตะวันออกเฉียงเหนือคือตกก็ออกมาเจอกัน
พัดปกคลุมประเทศไทยทั้งสองทั้งสองข้างจะมีกำลังแรงขึ้นทั้งคู่
ทำให้ประเทศไทยมีฝนฟ้าขนองเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งทั้งภาคอีสาน
ภาคตะวันออกและภาคใต้เขาไม่กล่าวถึงภาคกลาง
แต่ว่าถ้ามาขนาดนี้ไม่รอดหรอกค่ะแล้วก็มีฝนตกหักตกหนักบางแห่งด้วยนะคะ
ตอนนี้ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่สะสมไว้ด้วย
ถ้าฝนตกนี่มันตกตรงเวลาทุกวันเลยนะ

สงการไม่ร้อน ปีนี้ไม่มีความร้อนเลยดีจังเลย
เมื่อเช้าแดดออกแป๊บนึง แต่น้ำจะท่วมหรือเปล่าปีเนี้ย
แต่ต้องบอกคุณผู้ชมนิดนึงนะพูดถึงไลน์เมื่อกี้นะขออนุญาตพอดีถือค้างอยู่นะไลน์ทุ
ว่าจะเป็นข่าวทั่วไปดาราดูดวงกีฬา

นะฮะเนี่ยแล้วก็เลื่อนไปเลย
อันที่สี่นะก็จะไปเจอเนี่ยกดอันที่สี่ปุ๊บก็จะเจออย่างนี้

ข่าวคุณจะเอาอะไร บันเทิงบันเทิงยังแยกไปเป็นทีวีนะ ดูวิดีโอ ก็มีข่าวนี้ก็มี เราจะอ่านเบรกหน้าเนี่ยข่าวนี้ก็มี อ่าโอเคนะ
เมื่อวานนี้คนไปดูคอนเสิร์ตกัน
แก้ม แขกรับเชิญเซอร์ไพรส์เป็นคุณบอยถกลเกียรติวีรวัล
นี่เสียงพี่บอยเหรอ เออพี่บอยร้อง เพลงดี
นี่ไงฉันแอบถ่ายมานี่ไง
บางช่วงบางตอน สิบ เพลงรายการใช่ไหม
ปีของแก้มเมื่อวานหลายคนก็ได้เห็นความสามารถของคุณแก้ม

อะไรนะฟังอีกเหรอ เออฟังชัด กี่เพลงกี่เพลง
เขาร้องเพลงเดียว เอาไปต่อที่ไมค์ฟังชัดๆหน่อย
เอาโทรศัพท์ไปจ่อก็ได้ไงไม่ต้องมานั่งไง

ดาวดวงหนึ่ง
คุณมดดำครับอันนั้นนิ้วคุณหรือตีนไก่ฮะเนี่ย

มีลิเดียมีปนัดดามีเออเมื่อเช้าบันเทิงไทยรัฐก็น่าจะเอามาลงแล้วล่ะ อ่า

แม่ขึ้นด้วยนะแม่น้องส่งน้องสาวขึ้นหมดเลยนะ

คนดูอะไม่รู้คนดูไม่รู้

ไม่แต่ว่าพี่บอยก็เป็นคนที่ร้องเพลงดีอยู่แล้วไง
เขาเคยมีงานจ้างเลยนะ

เพลงเพลงงานที่เป็น คุณบอยสกลเกียรติมีงานจ้าง เขาเคยมีคอนเสิร์ตของพี่บอยนะใช่ป่ะ ใช่ไหมเออแล้วก็มีแบบนักแสดงที่เคยร่วมงานกับเขามาบอยบอยสตอรี่ นาฬิกาบอกพี่บอยร้องเป็นชุดเลยชุดใหญ่แล้วร้องเพราะร้องเพราะร้องเพลงเก่า เออก็คอนเสิร์ตเขามีเคยมีคอนเสิร์ตของเขา ใช่ แล้วก็ acting มีท่า

มีโยกอะเนาะเพลงอะนะ นี่ตูนกับก้อยนะคะหลังจากที่วิ่ง
เพื่อการกุศลไปแล้วนะฮะตอนนี้เขาไป

แต่งหล่อแต่เชือกรองเท้าหลุดน่ะ เธอรู้ได้ไง
คุณดูสินั่นน่ะคุณหันไปดูสิ นั่นที่ ตรงไหนวะ

แต่ว่าขวัญใจคู่รักคนไทยอย่างคู่ของนักร้องหนุ่มตูนกับก้อยเนี่ย

โอ้ทำมากเลยก้อยตอนนั้นก้อยเขาเป็นดีเจแล้ว

เพราะก้อยเขาฟังจริงตั้งใจฟังวะ
แล้วเวลาคุณสัมภาษณ์แล้วถ้าเกิด ไม่ฟังพูดกับแกฉันก็ไม่ฟังเลย
เหรอไม่แล้วถ้าเกิดคุณพูดแล้วพี่ตูนเขามาชอบคุณทำไง ว่า โอ้ยนี่ก็ อ้าวคุณโจอี้บอยล่ะ โจอี้บอยนี่เขาปิดปากปมรัก

กวางเดอะเฟสบอกว่ามีนักข่าวไปขอสัม
ภาษณ์เนี่ยเขาเดินออกจากงานเลยจากกลุ่มเลยนะครับคืออย่างนี้นะฮะคือทาง
แข่งขันมอเตอร์ไซค์นะครับซึ่งทางคุณโจอี้บอยก็บอกว่าอย่างมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็คือได้ลองมาประมาณปีกว่าๆแล้วส่วนเรื่องการฟิตหุ่นคือจริงๆแล้วก็เริ่มมาสักพักหนึ่งนะแต่ว่าเขาเอง

ปรากฏว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่สะดวกที่จะเปิดเผยขอตัวออกจากวงสัมภาษณ์โดยไม่ให้คำตอบเลยก็เดินไปเลย

หลายคนก็สงสัยว่าตกลงสถานะของหัวใจนั้นเป็นยังไง

สักนิดนึงคุณน้องเพลงชนธิดาได้

วันเนี่ยแล้วก็พ่อค่อนข้างจะห่วงด้วยน้องเพลงเนี่ย

ความรักของเขาก็คือเป็นลูกชายของคุณอนุทิน
ชาญวิรากุลหรือเสียหนูเนี่ยแหละ
คือตอนนี้คือคุณเป๊กนี่เป็นครั้งแรกเลยที่คน
เหมือนกับน้องเพลงเขาก็เปิดตัวพอสมควร
ตายแล้ว ภาพสวย คือกับคุณเป๊ก
คุณเป๊กเห็นไหมอันนี้อยู่บนเรือยอดปกติ
พ่อเขาอยู่ไงคุณรู้ไหมคุณหนูอะยังไงฮะ
เขาจะกลับเข้ามาทำงานกรุงเทพตกเย็นเขาก็จะบินขับเครื่องบินขับ
กลับไปเขาใหญ่เช้ามาเขาก็ขับเครื่องบินจากเขาใหญ่
มาลงดอนเมืองแล้วก็มาทำงานกรุงเทพ

ก็ดีเนอะ รถสิ น่าจะไม่ต้องไม่มีรถติดเลยด้วยอะ เออ
ฉะนั้นคุณพ่อก็คือคุณหนูอนุทินชาญวิรากุลเนี่ยนะฮะ
แล้วก็นี่คือลูกชายของเขาคือคุณเป๊กเสรณีชาญวีรกุล
อย่างที่บอกว่าเป็นนี่เหรอนี่เหรอถูก
เขาบอกว่าสาวเพลงได้ชวนคุณแม่ตู่แล้วก็คุณยายด้วยนะ
ก็คือแม่ของคุณตัวคุณยายแจ๊สปฐุมมาตรเนี่ยไปร่องเรือ
คือคุณนายตู่ก็ไปคุณนายแม่ก็ไปชมความงามของทะเล
พร้อมกับทั้งควงแขนหนุ่มเป๊กไปขี่เจสสกีสวีทกลางทะเล
แต่อยู่ในสายตาของผู้ใหญ่นะฮะแถมงานนี้ฝ่ายชายยังมีช่อดอกไม้มามอบให้กับสาวเพลงอีกด้วย
เรียกได้ว่าความรักครั้งนี้เข้าตามตรอก ออกตาม ประตู อืม เนาะ แล้วก็ ครอบครัวก็ไฟเขียววันเกิดเหรอทำไมต้องมอบดอกไม้ นะ อ่าฮะ
ไงรู้ไหมถึงเวลาบางทีแม่จะแบบว่าคุณไอ้ตู่

นี่คือเจ็ดลีนะฮะในวัยห้าสิบหกปีนะครับ

ตกใจกันมากว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขา

ปี ไม่นานเนี่ยนะฮะก็คือจะเป็นลูกของเจ็ดลี

ใช่เพราะว่าหมอสั่งให้พักห้ามใช้ร่างกายหนัก

คือตอนนี้ตัวเขาเองก็มีปัญหาเรื่องราวของกระดูกสันหลัง
เนื่องจากเขาเล่นบทบูมาเยอะมาก
แล้วก็มีปัญหาเรื่องราวของแบบว่าการเดิน

เขาสามารถที่จะยืดตัวอย่างนี้ได้นานนะฮะ
แล้วก็ประกอบกับเขาเป็นโรคไฮเปอร์ไทรอยด
นะฮะก็คือทำให้เขาเนี่ย เพราะอันนี้มากกว่า
ใช่ก็เลยต้องไปหาหมออยู่บ่อย

มีปัญหาทางด้านหัวใจที่เต้นแบบผิดจังหวะด้วย

แล้วก็ได้มีการรักษาอย่างต่อเนื่องมาตลอดนะฮะ

พอตอนหลังเนี่ยเขาพยายามที่จะรับบทภาพยนตร์เนี่ย

ต่อมต่อมไร้ท่ออะไรทุกอย่าง หมอบอกเลยว่าถ้ายังเล่นหนังอีกก็ตายอะ

ถ้าเล่นบู๊อีกใช้ร่างกายหนักอีกใช่ไหม
เขาบอกใช้ร่างกาย ฉันเป็นห่วงคุณเฉินหลงด้วยนะ
เห็นบอกว่าพักผ่อนไม่เพียงพอ เฉินหลงก็เป็นเหรอ?

หล่อจะตาย ใช่แล้วก็หนึ่ง

เริ่มก่อนที่เขาจะจะนั่นจะแบบเปลี่ยน

จ่อเรียกสอบหาข้อเท็จจริงจากกรณีแพทย์หญิงคนหนึ่ง

นะฮะเพราะว่าหมั่นเขี้ยวความเอ็นดู

ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวที่หลายคนติดตามกันไทยรัฐเพิ่งเอาลง

เขาบอกว่าเนื่องจากว่าเคยมีลูกทำให้ลงน้ำหนัก
ไม่รู้ว่าเล่นกับเด็กแค่ไหนโอเคพอดี

ก็คนถ่ายรูปไงแฟนคลับ
ทุกวันนี้คนตามน้องเป่าเป็นหลายพันคุณแม่

พอพี่กุ๊บกิ๊บลงปุ๊บทุกคนเหมือนระดมพลอะ

แต่ฉันเห็นการบิดข้อมือของคนที่หยิกฉันตกใจเลยนะ
แล้วพวกดราม่าก็บอกว่าอ้าวหยิกแล้ว

อ๋อเหรอแต่เขาคงจะหมั่นเขี้ยวโอ้ย จริง

คนไม่มีลูกคนอื่นก็เล่นกับเด็กไม่ได้เลยสิ

ก็ต้องตามล่าสักนิดนึง มันรุนแรงอะเป็นรอยจ้ำเลยอะ

เขาก็เอาถึงเขาก็ถึงเอารูปอดีตนายกอภิษฎออกมาเห็นไหม
เป็นนายกเวลาแบบเดินปุ๊บเขาจะหยิกยังไง

หมอคนนี้หมอที่นางบอกว่านางตกใจ
เพราะพอเห็นแบบว่าพอไปหยิกเสร็จปุ๊บความหมั่นเขี้ยวอะไรอย่างนี้
แล้วก็อาจจะแบบมือหนักไปหน่อยเพราะตัวเองไม่มีลูก
พอถึงเวลาเสร็จปุ๊บเห็นเป่าร้องไห้

ก็เลยแอบเดินหลบไปยืนมองอยู่ห่างอะไร
อย่างเงี้ยแล้วก็ก่อนที่จะกลับเนี่ย
ก็ยังอุตส่าห์เดินเข้ามาแล้วขอถ่ายรูปกับคุณกุ๊บกิ๊บ
ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นกุ๊บกิ๊บก็ให้ถ่ายด้วยนะ

พักหนึ่งจนกระทั่งพ่อเขามาอุ้มไปเขาถึงได้หยุดใช่ไหม

พ่อใช่ไหมหรือใคร มีใครมาอุ้ม ป้าเปิ้ลอุ้มอยู่
อุ้มอยู่แล้วก็เหมือนมีคนมาช่วยอุ้มอะ

ไม่ไม่บี้มาที่หลัง บี้มาอีกวัน ไม่ใช่ใช่ไหม

หรือใครมาอุ้มอะไรสักอย่างแล้วแบบเงียบอะ
เขาถึงได้สบายใจ เขาว่าอย่างนั้น แต่ที่เลิศคือ

อ๋อเหรอนางบอกนางโดนตีเหรอไหน
ไอ้กุ๊บกิ๊บมันชอบแบบว่าปิดอยู่ในความมืดแล้วคุย กับลูกก่อน นอนอ๋อเห รอ

เจ็บเจ็บอะไรอย่างนี้หาแม่ร้องไห้หาแม่
มันฉลาดเนอะ ช่วงหน้า

จะแต่งจริงไหมเขาบอกจะแต่งนะ
ไม่รู้คุณแม่แต่ง แววแวว
คนที่ฮอตเรื่องข่าวนะไม่ว่าจะพอสไหนต้องเจนนี่เนี่ยนะ
เอาอีกแล้วมีเพจแอนตี้ด้วยว่ะแก
เออล่าสุดเนี่ยนะคะนางเอกดังเนี่ยกำลังจะบอกว่า

มิกกี้นนอาภาษณ์อาภาษณ์นะป้อมเพชรนี่มีแบรนด์ด้วยนะฮะ
ล่าสุดมีเพจแอนตี้สาวเจนนี่ทำไมต้องมีเพจนี้ด้วยวะ
ในเพจนี้ได้เขียนไทม์ไลน์แฉว่าเจนนี่เนี่ยไปแย่งแฟนคนอื่น
ว่างั้นแล้วก็นำเรื่องนี้มาโยงเป็นตุเป็นตะเป็นเรื่องเป็นราว

พร้อมกับยืนยันว่าเรื่องทั้งหมดที่เห็นเป็นเรื่องจริงเนี่ย

เธอทำอะไรนิดหน่อยไหมว่าเป็นเรื่องไม่จริงก็เอามาลือกัน

มีแหล่งข่าวค่อนข้างลึกของบันเทิงไทยรัฐบอกว่า

ตกลงคือน้องคนนี้มิกกี้เป็นแฟนกับน้องคนเมื่อกี้ใช่ไหม
แองจี้ มีหมดอะ ก็เหมือนประมาณคือตอนนี้เขาบอกว่า คือเมื่อก่อนอะเป็นแฟนกับน้องคนนี้ แล้วพอมา อ้าวคนเรามันก็เปลี่ยนแฟนได้ไหมเธอ
เหมือนว่าไปแย่งเขามาหน้าตาเฉยอะไรอย่างนี้

บันเทิงอะไรนะชื่อเพจอะไรนะ

ทำไมต้องต้องเกลียดเจนนี่ผมไม่เข้าใจเจนนี่เขาก็โอเค
ทำไมเพื่ออะไรผมไม่เข้าใจ ไปตามถล่ม
ไม่ค่อยโดน อ้ำไม่ค่อยโดนนะ คุณไอ้อ้ำไม่ค่อยโดนอะไรอย่างงี้นะ ก็แต่ผู้ชายก็หล่อด้วยนั่นแหละ ไม่หรอกมัน ไม่โดน อ้ำไม่ค่อยโดน
เหมือนคล้ายกับว่าไปแซะไปขุด

ผู้ชายณป้อมเพชรนี่คือรวยมากฮะ
คือแบบว่าถ้าทิ้งอาจจะเรื่องจบไปแล้วแต่พอแบบ
มีความรักครั้งใหม่หรือแบบมีข่าวขึ้นมาก็
นางจะแต่งจริงไหม

คุณรู้หรือเปล่าแล้วคุณไม่พูดหรือเปล่า

จี้มันรู้ไหม รู้สิ คุณแม่ก็อย่าไปรู้

อย่าให้รู้ คุณน่ะรู้ ต้องไปเอ๊ะ
มะตูมมะตูมมะตูมกับเขาตีกันไหมเธอ
คุณเนี่ยนะหนึ่งล่อซื้อนะชอบล่อซื้อ
มาหลอกถามข่าวให้เราให้เราเป็นคนพูดนะ
อาจจะเป็นเจ้าของเพจใต้เตียงดารา

คนถามอยู่บ้างหนูไม่ไม่มีเวลาเวลาว่างไปทำเพจแล้วค่ะ แล้วหล่อนทำ
แต่ฉันได้ยินมาว่านางจะแต่งจริงนะ

เขาคงจะแบบว่าซื้อแหวนให้กันปกติเหรอ

เอาตีกันแล้วเหรอ ไม่ใช่ ทำไมกัน

เครือข่าย คืออาจารย์เอกอาจารย์เอกนะเธอนะอาจารย์เอกอ้าว เมื่อก่อนมีอาจารย์เอกเธอที่พลอย ไม่ใช่ เออเออคุณแม่มดแหละคุณแม่มดเลิศ เอกไหนกัน เอกทำผมเหรอ อาจารย์เอกทำผม เอกไหนกัน
อาจารย์อย่างนี้พาเขาไปไหว้พระไหว้ เจ้าอะไรเงี้ย อ่า อ่าไงไงไงไง เร็วๆเดี๋ยว
เมื่อก่อนแจ๊กอารีเนาะเขาจะที่เขาสนิทกันเพราะตอนนั้นเนาะ
แล้วมีข่าวเรื่องแต่งงานมาจากใคร
แต่งงานก็เหมือนแบบว่าเหมือนมีเขามอบแหวนอะไรให้กันเหรอ?
จับผิดจับเผิดว่าเนี่ยนางใส่แหวนม่งแหวนมั่นอะไร
นางนี่ไง โอ้ ไม่มีอะไรมาก ไม่แต่หนูว่า จะแต่งงาน โคมลอย

เดี๋ยวไว้เจอเดี๋ยวจะถามมาให้ เออเท่านั้นแหละ คงตอบหรอก แต่ก่อนก่อนถึง
เรื่องความรักฝากถามเรื่องชุดก่อนนะกันค่ะถ้าเกิด ว่า คุณเป็นพวกล่อซื้อ ผมจะบอกให้ เจ้าของเพจ ชุดเนี่ย ปั่นมากปั่น
เตียงดาราเนี่ยหรือใต้ตูดดาราเนี่ยต้องเป็นคุณ เพราะว่าพี่วุ้นเส้นเขาออกมาพูดเรื่องนี้ว่าเขาชิว
เขาไม่สนใจเขาแบบอิกนอร์กับ

เจนนี่ยิ่งไม่ใส่ใจเลยล่ะโอเค

วันนี้ไปกันก่อนสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ